เจาะแจ๊ริมจอ

ไหว อือหือแค่

สวัสดีครับ

งานนี้น่าจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเลยว่าไหมคะหนุ่มเซนต์
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอคองแกรสล่วงหน้าเลยละกันนะคะ